มีกรณีที่หญิงคนหนึ่งอายุห้าสิบหกปีที่ใช้สมุนไพรภูคาว
หยอดตาทำให้ตาอักเสบแล้วก็ตาบอด
ตอนนี้พนักงานพร้อมกับทนายของทางบริษัทน้ำสมุนไพร
ก็เข้าพบกับยายแล้วแล้วก็ยืนยันว่าจะรับผิดชอบอย่างเต็มที่นะคะ
พนักงานขายเครื่องดื่มสมุนไพรพลูคาว
พร้อมด้วยนายสิริพัฒน์ลาวหภูลรังศรี
พร้อมกับตำรวจเดินทางไปยังบ้านในหมู่บ้านโนนลาน
ตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ของนางคำแงงสุวรรณะอายุห้าสิบหกปี
นางคำแงงนั้นใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีเอกสารกำกับว่า
สำหรับรับประทานคือดื่มเพื่อแก้อาการเรื่องของการปวดเข่าปวดขานี่นะคะ
ดื่มแล้วดีขึ้นแต่ว่าพนักงานแนะนำให้เอามาหยอดตาด้วย

เธอก็ทำตามคำแนะนำของพนักงานขายที่แนะนำ
จนกระทั่งเกิดปัญหาตาอักเสบกระจกตาทะลุต้องผ่าตัดออกนะคะ
ที่เชื้อนั้นจะลุกลามไปถึงสมองแล้วก็ดวงตาอีกข้างหนึ่งด้วย
จากกรณีที่เกิดขึ้นทั้งหมดก็ได้ร่วมพูดคุยกันนะคะ

ได้แนะนำให้ใช้สมุนไพรนั้นมาหยอดตาจริง
ใช่แต่บอกนะไม่ได้บังคับ
เพราะว่าเห็นว่าทางเซลล์หรือคนขายเอาไปใช้แล้วดี

คุณป้าก็เห็นว่าทานแล้วเข่าขานั้นอาการดีขึ้น
กับตาก็น่าจะดีขึ้นด้วยก็เลยทำตามคำแนะนำ
แต่ทางบริษัทแล้วก็ทางผู้แนะนำเอง
บอกว่าจะรับผิดชอบเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
ทางที่ปรึกษาท่านก็บอกว่าท่าน support ในเรื่องนี้ให้
สายตาเทียมให้ให้ยายมาไม่ให้ตาโบ
นะฮะให้ตามาดูดีเป็นปกติ

เทียนอยากฟังตัดสินใจ ทีนี้ทางนั้นก็คือได้ยินว่านัดวันอาทิตย์วันอาทิตย์

สิบเอ็ดโมง จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันก่อนก็ได้เดี๋ยวเข้ามาใหม่

รับเขามารับผิดชอบ ค่ะเราไม่ทอดทิ้งนะคะ
เพราะว่า ย้านเคยมาอั่นเสียตาแล้วบ่มารับผิดชอบ นี่แล้วบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแบบใดก็ไม่ ไม่ไม่ เรายัง

เรายังติดตามท่านอยู่ เราดูแลท่านดุจญาติดุจมิตร
จะใกล้ชิดท่านเหมือนพี่เหมือนน้องก็ว่าง่าย
ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรา นะคะ
ไอ้คำว่ารับผิดชอบไหมอะไรอย่างนี้คือตัดทิ้งนะครับ
คือผมเข้ามาเนี่ยผมไม่ดูแล้วว่าอะไรมันเป็นยังไง
ผมเข้ามาเพราะว่าคุณป้าเสียดวงตา นะครับ ใช่
แล้วก็ดูแล้วมันมีการพาดพิงว่ามันเป็นสินค้าตัวนี้
แต่ผลออกมายังไงอันนั้นไม่ต้องไปว่าไม่ต้องไปสนใจ
แต่ว่าคุณป้าคือเสียแล้วเป็นผู้เสียหายแล้ว
คือเบื้องต้นเรา คือการที่
ตรงนี้ผมไม่รู้แหละผมเข้ามาช่วยดูแลไว้ก่อน
เพราะว่านโยบายบริษัทคือเข้ามาดูแลเรื่องสุขภาพให้มันดีขึ้นนะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมที่นั่งอยู่สองคนฝั่งขวามือ

ก็ยืนยันว่าทางบริษัทเองจะรับผิดชอบ
ตาเทียมให้กับคุณป้าคำแงงแล้วก็บอกไม่ได้ทอดทิ้ง
คือจะเยียวยาให้คุณป้าคำแงงกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้โดยเร็วที่สุด
ทีนี้เราก็ต้องไปดูด้วยนะว่าทางการแพทย์คุณหมอสามารถทำได้หรือเปล่า
เพราะอย่างที่บอกค่ะคุณหมอบอกว่าดวงตาของคุณป้าคำแงงตาขาว
ติดเชื้อแบคทีเรียคือลามไปถึงตาดำ
แล้วก็ถ้าไม่เอาออกก็จะลามไปถึงตาอีกข้างหนึ่งรวมถึงสมองด้วย
ทีนี้ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกวัชรพงศ์ฉุยฉาย
ผู้กำกับการสพเวลุวันก็บอกนะคะ
การเยียวยาจากทางบริษัทแล้วก็ตัวแทนเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ
อันนี้ทำได้ตามนโยบายของทางบริษัท
แต่เรื่องคดีมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชม

ต้องดำเนินคดีผู้มีส่วนในการกระทำความผิดตามกฎหมาย
จะเข้ากระบวนการเจรจากลายเกลี่ยเรื่องค่าเสียหาย
แล้วก็กระบวนการรับผิดชอบผ่านทางศูนย์ดำรงธรรม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าในเรื่องนี้นะคะ